คืนนี้ฝนก็ยังจะตกทั้งคืนนะคะ โอ้โห น้ำป่ามาแบบนี้เลยอะ ครับ
ตำบลฉลองตำบลกรณอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตครับ
ตั้งแต่บ่ายถึงเย็นคือตกตลอดค่ะน้ำท่วมถนนคือ
สัญจรไปมาแทบไม่ได้จักรยานยนต์ต้องจอดแบบนี้
เพราะว่าน้ำป่ามาเร็วมาแรงอืมแล้วก็ถนนเจ้าฟ้าตะวันตกอยู่ตรงข้ามโรงไฟฟ้าหมู่ห้าตำบลฉลอง
น้ำท่วมสูงจนรถเล็กไม่สามารถผ่านได้นะคะครับ
เก็บน้ำคลองกระทะดินสไลด์ค่ะดินปิดถนนก้อนหินก้อนใหญ่ ไหลลงมา ทับถนนเนี่ยค่ะ
ตำบลกรณ พื้นที่ใกล้วัดสุวรรณคีรีเขต เกิดน้ำป่าไหลหลากน้ำสีแดงท่วมถนนเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน
น้ำท่วมสูงเป็นเมตรเลยนะคะ ทรัพย์สินของชาวบ้านได้รับความเสียหาย โอ้โห
นางสาวออนอนงฮิรันเจ้าของร้านกาแฟครับอยู่ซอยประตักสิบแปด
ตำบลกะรนบอกว่าน้ำท่วมสูงเป็นเมตรแล้วนะคุณภาคภูมิ อ่า
อีกไม่กี่วันแล้วนี่ ใช่อีกเจ็ดวันจะเปิดร้านเนี่ย พังหมดเลย
แล้วน้ำป่ามาแบบนี้น่ากลัวนะมาแบบแดงคลักแล้วก็เร็วแรงอะ
ครับแต่นางสาวออนอนงบอกว่าเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น
เกือบทุกปีนะคะเคยบอกเทศบาลให้มาขุดคลองเพื่อแก้ปัญหาแล้ว
แต่ก็ยังไม่มีการแก้ปัญหาให้ก็เลยเจอกับน้ำท่วมแบบนี้อีก
กรมอุตุนิยมวิทยาก็เลยประกาศเตือนมานะคะพายุดีเปรชั่นแมทโมค่ะ
จะกระทบภาคใต้ของเรานะคะตั้งแต่เพชรบุรีประจวบคิริขัน
ชุมพรระนองพังงาในวันพรุ่งนี้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
ปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้กำลังแรงขึ้น
ดังนั้นภาคใต้จะมีฝนตกค่ะครับตกหนักบางแห่งเลยนะคะ
คลื่นลมในอ่าวไทยเนี่ยมีกำลังปานกลางอืม
สุราธานีเนี่ยคลื่นสูงสองเมตรนครศรีธรรมราชคลื่นสูงเหมือนกัน
หนึ่งถึงสองเมตรฝนจะตกในหลายพื้นที่ต้องระวัง
เวลาฝนตกหนักสะสมก็จะมีปัญหาน้ำป่าไหลหลากตามมา
ภาคใต้ช่วงนี้พายุเข้านะฮะแต่ปกติปลายปีเนี่ย
ก็เป็นคิวของภาคใต้อยู่แล้วเรื่องของฝนมานะครับ